สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
สวัสดีตื่นตั้งแต่กี่โมงนี่ ตีสาม ตีสามค่ะวันนี้ ต้องเกาะติด
ต้องเกาะติดไปรอกันอยู่ตรงนี้ ไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพที่ดินแดงเนี่ย
ค่ะ ไปดูพักต่างแต่ว่าจริงไม่ใช่แค่นักข่าวที่ตื่นเช้านะคะ
คือแกนนำพักพักหลายพักก็คือตื่นเช้าเหมือนกัน
วันนี้เท่าที่ได้คุยเนี่ยถามหลายคน
ใช่ตื่นตีสามตื่นตีสี่กันหมดแต่เขานอนกันแบบสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม
พี่ว่าพี่ นอนไม่หลับหรอกจริง ยากเนอะ
มันนอนไม่หลับหรอกแม่ตอนนี้คือมันต้องเป็นช่วงของการต่อสู้กันเนอะ
ไม่แต่จะบอกว่าทุกคนสีหน้าสดชื่นสดใสกันหมดเลย
เรียกว่าพิธีกรสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพไปอยู่งั้นหมดเลย

แต่ก่อนที่มิ้นจะไปรายงานกันเนี่ยสักนิดนึง

ไม่คือพี่มดคือเหมือนกับว่าเราใส่เสื้อสีดำใช่ไหมคะ
คืออากาศร้อนมากแล้วแดดก็คือแรงมากแล้วมันร้อนเหมือนแบบเหมือนมันเหมือนอยู่ทะเล

แต่อุณหภูมิเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้อย่างที่เราบอกไปว่ามันมีหลายพื้นที่เหมือนกัน

วันนี้มันไปไม่ใช่ไปต่างจังหวัดมันสี่สิบสอง

เยอะมากจริงคือเขามีการเตือนเก้าจังหวัด

ที่จะมีอุณหภูมิสูงมากกว่า สี่สิบ องศาขึ้นไป

ออกมาบอกว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีจังหวัดชายภูมินครราชศรีมาอุบลรัชธานี
อันนี้ค่ะคือจะฝนฟ้าขนอง
คือมันร้อนมาก็จริงนะแต่ตอนนี้มันยังมีพายุฤดูร้อน
ก็จะมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรง
ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะสำหรับอีสานสามจังหวัดที่รถเมย์พูดไปส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศร้อนจัด อุณหภูมิตั้งแต่สี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไปภาค เหนือ ลำปางค่ะที่อำเภอเมืองหนองคาย
น่านในตัวอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสำโรง

แล้วก็นครสวรรค์ที่อำเภอเมืองค่ะ
ส่วนภาคอีสานจังหวัดเลยนะคะในตัวอำเภอเมือง
แล้วก็หนองคายในตัวอำเภอเมืองเหมือนกัน
พี่ไปลาวมาพี่ถึงรู้ว่า ร้อนมาก
ฝุ่นก็หนาลูกแล้วอากาศมันร้อนร้อนร้อนสะใจมาก

ถ้าอย่างภาคกลางเองเนี่ยค่ะก็จะมีที่ลบบุรีนะคะอำเภอชัยบาดาล
แล้วก็กาญจนบุรีในตัวอำเภอเมืองเลย
ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานเรื่องของดัชนีรังสีอัน
คือเขามีการบอกว่าคาดการณ์คาดหมายล่วงหน้าไปเลยเจ็ดวันนะคะยี่สิบห้าพื้นที่ทั่วประเทศมันมีการแบ่งระดับด้วยนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย
บุรีรำก็สิบเอ็ดนครราชศรีมาก็สิบเอ็ดกำแพงเพชรสิบเอ็ดเพชรบูรณ์สิบเอ็ดนครสวรรค์สิบเอ็ดกรุงเทพมากกว่าอีกนะคะ

วันนี้แหละอันนี้แหละสิ่งที่เขากำลังอธิบายให้คุณฟังกันอยู่
เวลายังไม่ขายยังไม่ขายของอย่าง
มันเกี่ยวกับว่าถ้าสมมุติคุณโดนปุ๊บเนี่ย ผิวมันจะไหม้ เราไม่รู้ว่ามันหมายถึงเอาง่ายๆเหมือนเหมือนเอากระดาษแผ่นหนึ่งไปโดนไปไปไปโดน
ไปโดนพระอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะตรงมาอย่างเงี้ย
ใช่จริงนะขนาดกรุงเทพยังสิบสองนะคะตราสิบสามนะคะ
จันทบุรีก็ สิบสอง ชลบุรี สิบสอง กาญจนบุรี สิบเอ็ด ประจวบคีรีขันธ์ สิบ
ชุมพร สิบสาม สุราษฎร์ธานี สิบสาม นครศรีธรรมราช สิบสาม ภูเก็ต สิบสาม สงขลา สิบสาม นราธิวาส สิบสาม
ทีนี้ค่ะไอ้ค่าดัชนียูวีเนี่ยอย่างที่รถเมย์บอกไปมันมีการแบ่งระดับเป็นห้าระดับ
ดังนั้นเนี่ยการแต่งกายของเราควรจะแต่งกายให้มิดชิดนะคะ
แล้วก็สวมหมวกปีกกว้างทากันแดด
ถ้าเป็นระดับที่สามก็คือสีส้มอันนี้อยู่ที่ค่าหกถึงเจ็ด
ไฮแล้วนะคะอันนี้ ควรแต่งกายให้มิดชิด สวมหมวกปีกกว้าง
แล้วก็ทาครีมกันแดดซ้ำทุกสองชั่วโมง นี่ไง
อันนี้ขยับขึ้นมา ทุกสองชั่วโมง ทุกสองชั่วโมงเนาะ
ทีนี้ถ้าเป็นอยู่ในระดับสีแดงคือ๘
การปฏิบัติปฏิบัติเช่นเดียวกับสีส้มที่เมื่อกี้เราพูดไป

สิบสอง สิบสอง สิบสองนี่คือแบบเลยไปไกลแล้ว

คือเขาบอกว่าถ้าเป็นแปดถึงสิบเนี่ยปฏิบัติเช่นเดียวกับสีส้ม

แต่ความเข้มระดับนี้ค่ะ แปดถึงสิบ เนี่ยมันเริ่มส่งผลเสียรุนแรง
ผิวหนังและดวงตาแล้วนะคะ
ทีนี้ถ้าขยับไปห้านี่คือสีม่วง
ที่เมื่อกี้เราเล่าไปทั้งหมดจังหวัด

คือเกินหมดเกินสิบเอ็ดไปหมด
ดังนั้นคุณควรจะหลีกเลี่ยงการออกแดด
เพราะแสงอาทิตย์จะทำให้เผาไหม้ผิวหนัง
แล้วก็ส่งผลเสียต่อทั้งดวงตา
ในเวลาไม่กี่นาทีด้วย
กลัวเลยอะวันนี้ไม่ทันแล้ว

เราคิดว่าครีมกันแดดเรามีแต่ขายเพื่อจะเอาไว้ขายของ
ต้องป่ะเพื่อหน้าตาผิดแล้วนะฮะ
วันนี้ครีมกันแดดมันหมายถึงว่า
ตัวสะท้อนและไอ้ครีมกันแดดมันมีคุณภาพไม่มีคุณภาพ
คุณต้องดูดีนะ มันสะท้อนคือวันนี้คุณจะต้องเอาอะไรก็ได้ ค่ะ
เหมือนกับฟิล์มรถเหมือนฟิล์มรถอะ
ถ้าสมมุติเราไม่ติดฟิล์มปุ๊บมันร้อนมหาศาลเลยตอนเนี้ย เหมือน ใช่
เอาง่ายวันนี้คุณดูว่าอันไหนที่มันจะเป็นแบบว่า

รังสีพวกนี้มันมีผลกระทบคือโอเคอย่างที่พี่มดบอกไป

แต่ปัญหาเรื่องของผิวหนังที่ผิวคุณอาจจะไหม้
หรือว่ามันเป็นแบบเป็นโรคต่างนานามันจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าดวงตาก็มีผลสำคัญนะคะถ้าเวลาคุณเจอแดดหนักแบบนี้

ใช่แล้วมีผลเสียต่อดวงตาด้วย
ก็แนะนำเอาไว้บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะหลีกเลี่ยงการออกไปนอกอาคาร
แต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องออกไปเนี่ยควรดูช่วงเวลาสักนิดหนึ่งเก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกาเนี่ย
หลีกเลี่ยงซะช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบแดดมันแรงมาก
แต่ถ้าจำเป็นจริงต้องออกไปใส่หมวกสักนิดนึงกางร่มซะหน่อย
ตอนนี้ต้องดื่มน้ำเยอะด้วยนะคะบางทีร่างกายมันขาดน้ำ
ยกน้ำขึ้นมาดื่ม ดื่มเลยดื่มเลยไม่งั้น
แขนยาวขายาวจริงก็คือเอาโอเคแต่งกายให้มิดชิด

อากาศมันร้อนมากบางทีแต่งตัวที่มันหนามากเกินไป

เดินข้างนอกยังใส่แจ็คเก็ตแล้วก็ยังใส่ฮูตใส่
ยอมใจ นึกออกปะ พวกเด็ก street อะเนาะเด็ก street ไม่แต่ ไม่ไหวอะ
เด็กสตรีทเขายังโอเคเขาเด็กมันยังโอเคมันปรับอุณหภูมิกันได้

แต่เดี๋ยวนี้จะบอกว่าเด็กก็ใช้ย่อยนะที่เราเห็น

บางทีเด็กเล็กนั่งอยู่อย่างนี้อยู่ดีแดดมาคว่ำลงไปกับโต๊ะเก้าอี้

แล้วเขาบอกว่าจากการคาดคณีนะกว่าลูกเธอจะโตอะเม ปีหน้าจะเพิ่มอีกหนึ่งองศา

ณวันนี้เขาบอกว่าให้เราจับตาดูดีว่ามันไปจบที่เท่าไหร่

สี่สิบห้า บางพื้นที่อะ โอ้ย
วันนี้มันสี่สิบสองแล้วเราเราเมื่อก่อนเราสี่สิบ สามสิบแปด สามสิบเก้าเราเอาข่าวกันสู้ตายถูกต้องไหม

เขาก็บอกว่าเดือนเมษายนเล่นน้ำไปเถอะ

แล้วมันร้อนไปจนถึงพฤษภาคมอะ

มิ้นคือตื่นตีสามไปอยู่ที่นั่นประมาณสักแบบ

แล้วก็อยู่ลากยาวจนถึงประมาณเกือบเที่ยงเลย

แล้วก็กองเชียร์กองเชียร์แน่นขนาดมาก
เขาก็มาทำข่าวด้วยเขาบอกเขาตื่นตาตื่นใจมากเขาใช้คำนี้เลยนะ
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นบรรยากาศการเมืองที่ดูแล้ว
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติเรามีภาพแต่ละพัก

เรียกได้ว่าหัวหน้าพักหรือคันดิเดตนายกเบอร์หนึ่งเนี่ยมากันครบเลย
มากันครบเลย เริ่มจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ท่านมาเองเลย ใช่
มาเองค่ะพลเอกประวิตรก็มา แล้วทุกคนก็ต้องขึ้นรถแห่ต่อ อะใช่อุ้ยต้องบอกว่าสู้มากจริงๆนะคะเพราะว่าอากาศก็คือร้อนมากนี่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เธอขำอะไรแองจี้ ชอบบรรยากาศมันดูตื่นเต้นดี วันนี้ท่านแข็งแรงเห็นไหมฮะ จะบอกว่าวันนี้คือวันนี้มิ้นไปกับคิงใช่ไหมคะคิงอยู่ข้างในเพื่อที่จะรอสามพลเอกประวิตรหลังจากที่ไปจับเบอร์
พลเอกประวิตรวันนี้เดินสับมาก เดินแบบคล่องแคล่วเดินสับเลยอะ มีคุณใช่อ่าฟังหน่อยไหมฮะนานๆทีจะสัม

ไม่มีเสียงมันสั้นแม่ มีนิดนิดหน่อยหน่อย

วันนี้ไม่ได้มีแค่สื่อหลักนะคะ จะเห็นที่มีเป็นกล้องมือถือ เพจเผิดอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย สื่อออนไลน์งั้นเลย ในขณะเดียวกันพลเอก
ยุทธ์ล่ะ สดชื่นไหมน้องอารมณ์ดีไหม นี่ใส่สูทมาเลย พลเอกประยุทธ์ก็มา อุ้ยวันนี้ถือว่าอารมณ์ดี อากาศร้อนอบอ้าวแต่มาแบบเต็มยศ
อ่า ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ คือต้องบอกว่าวันนี้อะค่ะ คนที่ทำหน้าที่จับหมายเลขพรรคอะคือหัวหน้าพรรคไง เพราะฉะนั้นวันนี้เขาแบกความหวังไว้ ทุกคนจะแบกความหวังเอาไว้ในมือหมดเลยนะคะ อืม
ซึ่งจริงตอนแรกพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยมาถึงเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าข้างในก่อนเลย
เข้าไปข้างในก่อนรอจนเตรียมตัวจนจับหมายเลขอะไรเสร็จแล้วเนี่ย

คุณทิมนี่คุณหมอชนละนาน
แต่จากการที่มินได้สัมภาษณ์เกือบทุกคนเลยก่อนที่เขาจะเข้าไปจับเบอร์ค่ะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้เบอร์อะไรไม่สำคัญ
คือเขาไม่ค่อยแคร์เบอร์กันเพราะว่า ปีนี้เราเลือกตั้งบัตรสองใบใช่ไหมคะ
สอสอแบบแบ่งเขตเนี่ยอันนี้ต้องจำเบอร์เพราะว่ามันจะมีแต่เบอร์ในใบเลือกตั้งไม่ได้มีชื่อ

มันมีทั้งโลโก้มีทั้งชื่อพักเพราะฉะนั้นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ถ้าจะเลือกสอสอแบบแบ่งเขตคุณจำเบอร์เลยอยากให้จำเบอร์เดียวมากกว่า
ส่วนถ้าจะเลือกพักเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจำชื่อพักได้อยู่แล้ว
ก็ไปกาที่พักที่ตัวเองชอบแบบนั้นง่ายกว่า
อันนั้นเขาจะมีสัญลักษณ์มีโลโก้มีชื่อ
พักมีชื่อพักและมีหมายเลขด้วยเขาเลยมองกันว่า
คือถ้าให้ประชาชนจำสองหมายเลขเดี๋ยวสับสน
จำหมายเลขที่เป็นคนหมายเลขเดียวไปเลย
เดี๋ยว เรากลับมากันเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองง่ายกว่า
ได้เบอร์อะไรเดี๋ยวมาดู เพราะแต่ละคน
ถ้าสมมุติเอาจริงอะเขาบอกสองร้อยกว่าพักการเมืองแต่มี

เดี๋ยวพักกันสักครู่ไปครบทรงชาติกันก่อนครับ

บรรยากาศเมื่อกี้เรา พูดแค่เออสองพรรคเอง มาไล่ ดู
ใช่ค่ะ มาแต่คุณอนุทินวันนี้พอมาถึงปุ๊บเดินเข้าตึกก่อนเลยนะปกติเนี่ย จริงคุณอนุทินวันนี้ก็มา
คือเมื่อเช้าอะค่ะส่วนใหญ่ทุกคนเวลามาปุ๊บก็จะเวียนไปตาม
คือเขาจะมีการไปตั้งแบบเป็นเวทีเลยของแต่ละสื่อ

เพื่อไปให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปจับเบอร์

เดินขึ้นบันไดมาตรงลานที่สื่ออยู่กันเยอะ
แล้วเดินตรงเข้าไปในอาคารแล้วเข้าข้างในเลย
คุณชูวิทย์มาทำไม นี่ไงเพราะไม่อยากเจอคุณชูวิทย์ อ๋อ
เพราะคุณชูวิทย์มาปุ๊บเนี่ยใส่เสื้อเชิดชุดปกติคุณ

วันนี้ปักชื่อมาด้วยปักชื่อเขียนว่าชูวิทย์กระมวลวิสิต
เขียนว่าต่อต้านกัญชาเสรี
มีคนมายืนถือป้ายยิ่งใหญ่แล้วก็มาพร้อมทรโขง

คือวันนี้ไม่ได้มาจับเบอร์เขาคุณชุวิตวันนี้มาทำอะไรตั้งใจทำอะไร
รวมไป ถึงว่าคุณ ชูวิทย์เนี่ยนอกจากภูมิใจไทยมาต่อต้านไง
วันนี้คุณชูวิทย์ก็จะเดินไปคุยกับแต่ละพรรคด้วยซ้ำไปคุณชูวิทย์เป็นแบบ

คือตอนนั้นกำลังคือมิ้นท์กับคิงกำลังสัมภาษณ์
มีคุณชัยเกษมใช่ไหมคะคุณอุ้งอิ๊งแล้วก็หมอชลนาน
คือคุยกันจบแล้วกำลังเป็นแบบขอบคุณมากกำลังจะโยนกับสตูดิโอ
คุณชูวิทย์มาจากด้านเนี้ยถูโทรคมเลย
เออผมมีเรื่องจะถามเนี่ย คือมาอย่างนี้เลย
แล้วถามเรื่องจุดยืนว่าแบบอย่างตัวเขาเนี่ย
บอกเขาต่อต้านกัญชาเสรีแล้วจุดยืนของเพื่อไทยคืออะไร

เขามาในฐานะเหมือนแบบประชาชนคนหนึ่งที่อยากจะรู้

แล้วคุณชูวิทย์กับคุณเอ่อ
คุณอนุทินได้เจอหน้ากันไหม ไม่ได้เจอค่ะ

เนี่ยนี่ยกไปเลยดูดิด้ามเนี่ย มาถ้ามามือเปล่าก็คือ
เอาไม้กวาดมาทำอะไร ผิดคอนเซ็ปต์กวาดถนนด้วยจ้า

คือตั้งแต่ทรโขงยันกว่าถนนนะคะ

วิคนชีวิตมาน่าจะประมาณสัก
โมงเจ็ดโมง ใช่ค่ะ
มามาเป็นคนแรกก่อนพักการเมืองอื่นที่มา

เพราะเป็นคนแรกที่แบบว่าผู้สื่อข่าววิ่งไปสัมภาษณ

มาก่อนพักทุกพักที่เขาจะมาสมัครเลย
คุณชูวิทย์เขาแต่งตัวนี่นะ
ยูนิฟอร์มใช่ลุคเขาไงใส่เสื้อเชิด
ผูก ไทอ๋อแต่เขาไม่ได้ปะทะหน้ากันระหว่างคุณอนุทินกับคุณชูวิทย์ ไม่ไม
ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งไทยรัฐของเราได้เอาไมค์จ่อปากเขาเนี่ยนะฮะ

ก็ไปแปะให้ประชาชน แต่ผมว่าเที่ยวนี้เนี่ย
ผมว่าเขาเขาจะใช้เขาได้เบอร์อะไรรู้ไหม

อันนี้คือก่อนที่หัวหน้าพักการเมืองมากัน
ซึ่งปรากฏคุณอนุทินได้เบอร์ตัวเลขตัวเดียวคนเดียวนะ
พักใหญ่มีแค่ภูมิใจไทยที่ได้ตัวเลขตัวเดียวคือ

เราไปขอดูขอดูทั้งหมดหน่อย
เอาเราเราขอแบบว่าพักที่ ตอนนี้ ใหญ่ พรรคใหญ่ๆ อะ

เบอร์เจ็ดคือภูมิใจไทย นะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้า สิบสี่ ชาติไทยพัฒนา เบอร์สิบสี่
รวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่ยี่สิบสองเลขเบิ้ล อ่านี่ค่ะ ยี่สิบสองนี่นะ
ของคุณเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยเนี่ยยี่สิบห้า ประชาธิปัตย์ได้ยี่สิบหก
เพื่อไทยหมอชนนั่นจับมาหมายเลขยี่สิบเก้า
พักก้าวไกลวันนี้คุณพิธาจับได้สามสิบเอ็ด ของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุรพันธ์ได้เบอร์ ใช่ค่ะ

ในนี้พลเอกประวิตรเป็นคนจับเองก็คือหัวหน้าพรรคทุกพรรคอะค่ะเป็นคนจับหมายเลขขึ้นมาเองเลยนะคะ
ส่วนพักอื่นเนี่ยหลายคนก็หลายคนบอกว่าอยากได้ตัวเลขตัวเดียวเหมือนกันแหละ
มีพักที่ได้หมายเลขหนึ่งคือพักใหม่ ชื่อใหม่ พักใหม่ได้หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสองเป็นพักประชาธิปไตยใหม่นะคะหมายเลขสามคือพักเป็นธรรม
หมายเลขสี่พรรคท้องที่ไทย หมายเลขห้าพรรคพลังสังคมใหม่
หมายเลขหกพรรคครูไทยเพื่อประชาชน เจ็ดคือภูมิใจไทยแปดคือแรงงานสร้างชาติ
รสชเออใกล้เคียงเหมือนกันเนาะชื่อเขาคล้ายๆกันนะคะ

คือพักพลัง สิบ คือพักอนาคตไทย สิบเอ็ด ประชาชาติ สิบสอง ไทยรวมไทย
ไทยชนะ สิบสี่ ก็คือชาติพัฒนากล้านะคะ สิบห้า พรรคกรีน

กรีนใช่สิบหกเป็นพลังสยามสิบเจ็ดพรรคเสมอภาค
ชาติไทยพัฒนา สิบเก้า ภาคีเครือข่ายไทย ยี่สิบ
พรรค เปลี่ยนพรรคเปลี่ยนคือพรรคของคุณน็อต เปลี่ยน

วันนี้คุณน็อตมาเขาส่งสอสอรู้สึกจะส่งทั้งหมดสิบสองเขต
ใช่ค่ะ ส่ง สิบสอง เขตเลยนะคะ
ไทยพักดี ยี่สิบสอง คือรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นะคะ
รวมใจไทย ยี่สิบสี่ พักเพื่อชาติ
เพื่อชาติ อันนี้คือลูกของคุณยงยุติอภัยรัตน์นะคะ
เสรีรวมไทย ยี่สิบหก ประชาธิปัตย์ ยี่สิบเจ็ด
พลังธรรมใหม่ ยี่สิบแปด ไทยพร้อม ยี่สิบเก้า เพื่อไทย
ทางเลือกใหม่ สามสิบเอ็ด ก้าวไกล

ไทยเป็นหนึ่ง สามสิบสี่ แผ่นดินธรรม
รวมพลัง สามสิบหก เพื่อชาติไทย
คือพลังประชารัฐ สามสิบแปด เพื่อไทยรวมพลัง
มิติใหม่ สี่สิบ ประชาภิวัฒน์

ไทยธรรมพรรคไทยธรรมนี่คุณคุณอุบิเลีย
อ๋อ อ่า เจ๊อุ๊บ เออคุณอุ๊บวิริยะ
พี่เต้ได้คือไทยศรีวิรัยนะคะได้เบอร์สี่สิบสอง
พลังสหกรณ์ สี่สิบสาม ราชวิถี สี่สิบสี่ แนวทางใหม่ สี่สิบห้า
ทินกาขาวชาววิไล สี่สิบหก รวมแผ่นดิน สี่สิบเจ็ด
เพื่ออนาคตไทย สี่สิบแปด แล้วก็พรรครักผืนป่าประเทศไทย
แต่ขณะเดียวกันมีพักที่เขาบอกว่าประสงค์ที่จะลงสมัครจริงเนี่ยเป็นร้อย

เราก็ต้องดูหลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องลันไปแล้ว
ค่ะ วันนี้จับปุ๊บวันนี้ก็รันแล้ว
ครึ่งเช้าเนี่ยประมาณสี่สิบเก้าพักและครึ่งบ่ายมีมาเติมอีกสี่พัก
ทีนี้ตอนแรกเขาบอกว่ามันต้องเดี๋ยวต้องดูก่อน
เพราะบางทีเนี่ยหมายเลขพักบางพักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ถ้ากรกตมีการตรวจสอบแล้วเกิดเอกสารไม่ได้คุณสมบัติไม่ผ่านอะไรยังไง
อาจจะต้องมีการส่งคืนเอกสารทั้งหมด

แต่เบื้องต้นวันนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
เลขาธิการของกรกตเขาก็ออกมาแถลงแล้วว่า สี่สิบเก้า พักครึ่งเช้า

ก็เบื้องต้นคือออกหมายเลขให้แล้วสี่สิบเก้าพักอย่างที่เห็นเลย

บางคนก็พยายามหาโซโลแกนจากหมายเลขที่ได้

คือคนไทยต้องชนะแล้วมันมี สามสิบสอง นโยบายเร่งด่วนพอดี

ใช่ก็เลยสอดคล้องกันพอดีค่ะ

คนที่ยิ้มเยอะที่สุดในวัน นี้แม่ ทำป้ายไวนิล

ใช่เขาบอกว่าตั้งแต่ยุบสภาเลยนะ

เอาไปตรงไหนยังไงแบบไหนดี

คือวันนี้กองเชียร์ทุกคนถือป้ายมาหมดแล้ว

แปะปุ๊บชูปั๊บเลยแล้วก็แบบ

จะได้จำง่ายสองสองเลขเบิ้ลแบบนี้

กิดขวางเส้นทางจราจรการสัญจรของคนด้วย
เพราะว่าหลังก็มันมีบางป้าย
ใช่ที่มันเริ่มกีดขวางอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะฮะ อ้าว เออ นี่แหละ
ท่านผู้ชมฮะหลังๆเนี่ยเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับ

ส่วนใหญ่คนจีนกับคนจีน
เพราะอะไรตอนนี้คนจีนเองเขาก็เดินทางมาเรียนหนังสือที่เมืองไทยกันเยอะ
ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยคนไทยเด็กรุ่นเด็กก็จะโชคดี

ล่าสุดไปเจอศพเมื่อวันเสาร์ ศพเนี่ยเป็นนักศึกษามาเรียนที่มหาวิทยาลัยของประเทศไทยใช่
ปรากฏว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่รวยพอสมควรเป็นครูสอนดนตรีจัดอยู่ในขั้นเศรษฐี
วันหนึ่งก็มีเพื่อนเขาบอกว่าถ้าตามข่าวนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นแฟนกัน

ว่าผู้หญิงคนนี้รวยก็หลอกให้รัก
เมื่อก่อนเขาก็เรียนออนไลน์ก็เลยเดินทางเนี่ยมาเรียนที่เมืองไทย

แล้วก็กลุ่มพวกนี้ก็มาจากจีนนะฮะสามคนนั้น
มาทำการเช่าบ้านมาทำการเช่ารถ

บางกระแสก็บอกว่าเหมือนโทรศัพท์ไปบอกพ่อว่าโอน

ส่งรูปผู้หญิงลูกสาวที่ว่าโดนมัดมืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าข้างหลังแก๊กกราวอะเหมือนเอาสีถมเอาเอาสีอะไรมาถมไว้เพื่อไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหน
พ่อเขาเลยไม่แน่ใจว่าลูกตัดต่อหรือเปล่าก็เลยไม่ได้โอนเงินให้

ขณะเดียวกันที่เขาบอกเจอสภาพศพเหมือนมีรอยไหม้รอยช็อต
น่าจะทรมานลูกเขาก่อนเสียชีวิต
ในที่สุดจะเอาเงินเขาสองล้านห้าไม่ให้ก็เลยกลายเป็นศพ
อันนี้จะเป็นคนจีนกับคนจีนด้วยกันหลังจากนั้นปุ๊บก็หนีออกนอกประเทศ
ถูกต้องไหมฮะก็หนีออกนอกประเทศไปเขาก็เลยไปดูว่าทำไมต้องฆ่า
ทำไมต้องมีการฆ่ากันเกิดขึ้นเขาบอกเฮ้ยสามคนที่มาเนี่ยคือเขารู้จักกันด้วยนะ
รู้จักกับผู้หญิงบางคนบอกเป็นแฟนกันมาก่อนด้วย เหมือนแบบว่าทำให้ผู้หญิงคนนี้รักนี่อืม
อายุเพิ่งยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสามเนี่ย วัย รุ่นหมด วัยรุ่นกันหมดคือ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผู้ตายค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ทางพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์เนี่ยผู้บัญชาการกฎหมายแล้วก็คดีก็เปิดเผยถึงขั้นตอน
การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาชาวจีนเนี่ยที่มาก่อเหตุฆ่าชาวจีนด้วยกันแล้วก็หลบหนีไปที่ประเทศจีนเนี่ย
ในที่สุดตอนนี้ทางการจีนจับได้แล้ว จับได้แล้วครับแล้วก็ระบุตัวแล้วว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย จับได้แล้ว
เทียบเคียงกับกฎหมายไทยคือจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาโดยที่ไม่ต้องส่งกลับมาบ้านเราแล้ว ค่ะ
ดำเนินคดีที่จีนได้เลย ตามมาตราแปดผู้ใดกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรแล้วก็กรณีผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทย
และรัฐบาลแห่งประเทศที่มีความผิดเกิดขึ้นเนี่ยหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษเอาง่ายๆคือเขาสามารถดำเนินการที่เมืองจีนได้เลย นะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ พันตำรวจโทอนันต์ปานทองสารวัตรสอบสวนสภ.บางแม่นางเขาได้นำตัวนางสาวชนิดา อายุสิบเก้าปีเป็นสาวคาราโอเกะ
ตอนนั้นจุดประสงค์ของสามคนที่เรียกอุ้มไปคือจะเรียกค่าไถ่เขานี่แหละ มาสอบปากคำ ก็ไปพิมพ์พิมพ์รอยนิ้วมือ แค่จะเอาเงิน
เขาก็บอกว่าในที่สุดเขารับสารภาพนะฮะเด็กคนนี้
รู้จักกับกลุ่มคนร้ายชาวจีนทั้งสามคนก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
หลังกลุ่มคนร้ายชาวจีนเป็นลูกค้า
คือทั้งสามคนนี้ก็มาเที่ยวคาราโอเกะที่มีผู้หญิงนึกออกป่ะ
ปรากฏเที่ยวไปก็เกิดความสนิทสนม ก็เกิดความสนิทสนม
จนกระทั่ง สามคนนี้มาปรึกษาเกี่ยวกับการอุ้มตัวนักศึกษาชาวจีน

เอาร่างหรือเอาศพไปยัดถุง

เวลาเราไปซื้อของ ไปซื้อของโบเบ้ไปซื้อของประตูน้ำจะมีอะถุงที่เป็นสีใสรุ้งอย่างนั้นอะ แล้วก็เอาไป ค่ะ
เพื่ออำพลางคดี ถูกผู้หญิงคนนี้เป็นคน ไปแนะนำอะ
เขายอมรับรวมทั้งยังเป็นคนขับรถไปส่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขับรถไปส่งทั้งสามคนร้ายชาวจีน นี่
เพื่อขึ้นเครื่องหลบหนีกลับประเทศจีนด้วย

นี่ถ้าแนะนำว่าเรื่องการอุ้มฆ่านี่ถือว่าแบ่งโทษกันไปเลยนะคะเนี่ย

พนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อความข้อหานะฮะ
ความผิดฐานร่วมกันเอาตัวบุคคลอายุมากกว่าสิบห้าปีเนี่ย
ไปโดยใช้อุบายหลอกลวงเพื่อให้ได้มา
ซึ่งฆ่าไทยแล้วก็ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
นี่คือโทษหนักมากอะแล้วหมดอนาคตเลยอะ
อายุสิบเก้า ไปช่วยเหลือ
ไปช่วยเหลือเขาแต่เด็กวัยรุ่นหมดเลย สรุปแล้วเนี่ย

เป็นคนแนะนำด้วยว่าเอาศพไปทิ้งตรงนี้
คืองงตรงนี้ที่ว่าแบบ
คนเรามันให้คำปรึกษากันเรื่องอย่างนี้เลยเหรอคะ?
คือแล้วยังไงไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวอะไรเลยเหรอ?

เรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แสดงว่าคนจีนพวกนี้ก็ต้องพูดภาษาไทยได้เหรอ?

เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยที่ทำงานพูดภาษาจีนได้กันเยอะมากนะคะ

เพราะว่ารู้ว่านักท่องเที่ยวจีนมากันเยอะไง
ก็พี่ไปเนี่ยรัชดาอย่างที่บอกอะ
วันอาทิตย์อิ๊วไปหากินปุ๊บ

แล้วแบบร้านแต่ละร้านยิ่งใหญ่สวยอย่างนั้นเลยเนาะ

แองจี้หล่อนเคยไปขับรถดูไหม ไปสิ

ไปไหว้สารพ่อพิคเนตเสร็จก็จะเดินแถวนั้นใช่ไหมแม่
ก็ตอนแรกเอ๊ะก็พาเพื่อนร้านนี้อร่อยเมื่อก่อนเราจะว่ามาล่าร้านนี้นี่
เดินไปแม่เขาเรียกไปภาษาจีนก็มีคนจีนนั่งกิน
ก็ฉันไปนั่งกินยำโคตรยำข้างเป็นจีนหมดเลย
ร้านข้างไปจีนยังเหลือโคตรยำที่เป็นของคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
มีคนเคยโพสต์มาก่อนหน้านี้ที่ไปทานอาหารแถวนั้นไปรีวิว
แล้วบินออกมาเป็นภาษาจีนหมดเลยอะไรอย่างนี้
จะไม่รู้ว่ามันคืออาหารอะไรเนอะบางที อืม มันอยู่อีกประเทศหนึ่ง จริงมันเหมือนมันเหมือนอยู่อีกประเภทหนึ่งจริง มัน เนาะ
อันนี้แจ่วปลาร้าบ้านเราบ้างดีกว่า

ช่วงวันเมื่อแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้

คือแบบพอเห็นภาพปุ๊บหลายคนก็จะแบบ
แจ่วปลาร้าปกติมันน่าจะมีปลาร้าเป็นต่อนมา
แต่อันนี้ทำไมมันดูเหมือนมีกระดูก
ก็คือพอเทออกมาเนี่ยมองเห็นเหมือนกระดูกค่ะ

บอกว่างงเหมือนกันว่าปลาร้าทำไมมีกระดูก

ก็คือมีคนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
เพราะลักษณะมันเหมือน เหมือนมือเหมือนขาเหมือนอะไรก็ไม่รู้
ที่แรกรถเมย์เห็นแล้วเมย์นึกว่าขาไก่

คือคนจะบอกเนี่ยเจอขาหนูอะ

เพราะว่ามันเหมือนมันดูมันเหมือนมันมีแบบเล็บ

คือล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ก็มีขายอาหารจำพวกปลาร้าสำเร็จรูปเนี่ยหลายร้าน

ก็มีการเปิดเผยบอกว่ากรณีที่มีคนโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
มันทำให้การขายปลาร้าเนี่ยมันได้รับผลกระทบบ้าง
โดยปกติก็จะมีขายอยู่หลายร้านนะคะ

ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบกับการขายน้ำพริกปลาร้า
ถ้าเราเป็นคนเจอเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่โพสต์

โดยทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือจะกลับไปบอกที่ร้านที่เราซื้อมา
ซึ่งการโพสต์แบบนี้มันทำให้หลายฝ่ายเสียหาย

เราก็เห็นใจแม่ค้าเพราะว่าทุกวันนี้

พอโพสต์แบบนี้มันก็กระทบนะคะ

เป็นแม่ค้าเราก็คนทำมาหากินเนาะเราก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่บางทีมันก็อาจจะผิดพลาดได้การที่โพสต์เนี่ยมันทำให้ได้
เขาเลยว่าเออหนูเจอนะป้าหนูเจอนะพี่ ที่ระมัดระวังหน่อยเนาะถ้าเกิดมันเป็นข่าวอะไรขึ้นมาก็จะมาบอกเขาว่าก็จะไม่เอาไปโพสต์แบบนี้มันเสียหาย

แต่ไม่ใช่ร้านที่มีเหตุนะ
คือเขาก็เหมือนแบบไปสัมภาษณ์แม่ค้าว่า

บางทีมันก็กระทบกับร้านขายปลาร้า
หรือว่าแจ่วบองต่างนานาในช่วงนี้ด้วยอย่างนี้ค่ะ

ที่ที่ต้องแบบประกอบอาหาร

มันก็มีผลเสียต่อคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้
นี่หลายคนคอมเมนต์มาบอกอวสารอาหารเย็นแล้วมื้อเย็นนี้

อย่างบ้านพี่มดเนี่ยรถเยอะป่ะคะในซอยบ้านอะไรอย่างนี้

เคยเจอปัญหาแบบจอดขวางหน้าบ้านไหมพี่มด

ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยปัญหานี้จะมา
คือล่าสุดเพิ่งจะมีเคสไปเองใช่ป่ะคะ
ที่แบบทะเลาะกันหน้าบ้านถ่ายคลิปสลับกันถ่ายบอกก็ที่ส่วนรวม
ก็ปกติไม่ค่อยอยู่บ้านนี่ทำไมจะจอดไม่ได้
เรื่องนี้ถามว่าเอาจริงมันเป็นปัญหาโลกแตกของทุกเพื่อนบ้าน
ถามว่าในแง่ของกฎหมายเอาไปดูเรื่องกฎหมายเลยละกัน
เรื่องความรู้สึกไม่ต้องพูดถึงมันแล้วแต่อารมณ์ของคน
แต่ในแง่ของกฎหมายเนี่ยจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นมันผิดหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะมันเป็นที่ส่วนรวมถูกไหม
เพราะฉะนั้นมันทำไมมันจะจอดไม่ได้เหรอมันจะถึงขนาดนั้นเลยไหม
เคสนี้นะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรออกมาบอกเลยว่า
ผิดกฎหมายค่ะ ข้อข้อกฎหมายก็คือทำให้เดือดร้อนรำคาญใจ
คือถ้าคุณไปจอดขวางประตูบ้านไปจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น
คุณมีสิทธิ์โดนปรับเงิน ห้าพัน บาท
ซึ่งคดีนี้เนี่ยเคยต่อสู้กันไปจนถึงสารดีกาแล้ว
แล้วสารดีกามีคำพิพากษาให้คนที่จอดรถขวางหน้าบ้านผิด

อืมอันนี้ก็ กรณีบ้านเนี้ยใช่ไหมแต่เขาบอกไม่ค่อยได้อยู่ คือเรื่องของเรื่อง
ประเด็นประเด็นของเคสนี้ก็คือว่าบ้านหลังที่ถูกจอดขวางเนี่ย
เขาไม่ค่อยได้มาอยู่ คนที่เป็นอยู่บ้านฝั่งเยื้องๆตรงข้าม
เขาก็เลยมักจะเอารถไปจอดเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนทุกครอบครัว
อย่างน้อยมีรถสองคันแล้วพวกหมู่บ้านเดี๋ยวนี้มันให้จอด
คือพื้นที่มันก็เล็กลงเรื่อยมันก็จอดได้คันเดียว
คันนึงถ้าไม่จอดหน้าบ้านเราก็ต้องไปจอดหน้าบ้านเขา
แล้วพอเกิดเคสขึ้นมาเรื่องของเรื่องคือ
ฝั่งเจ้าของบ้านที่ถูกจอดขวางเขาเขียนกระดาษแปะเอาไว้ที่หน้ารถ
บอกว่ากรุณาอย่าจอดหน้าบ้านผมนะครับผมไม่อนุญาต
เตือนครั้งที่หนึ่งลงวันที่และเขียนจงเคารพในสิทธิ์ของคนอื่น

ทางฝั่งที่เอารถมาจอดก็เขียนโน้ตโต้ตอบทันทีว่า

นี่ค่ะถนนสาธารณะเตือนครั้งที่หนึ่ง
ไปศึกษามาใหม่วงเล็บสมองแล้วก็เขียนชื่อกับเลขที่บ้าน
เท่านั้นแหละมันเลยเกิดเป็นประเด็นแบบวาทะน้ำลายเลย

ก็นี่มันที่ส่วนรวมมันใช่ที่ของคุณไหมมันที่ส่วนรวมไง
ก็ใช่พี่แต่นี่มันหน้าบ้านผม

คนที่ไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นผิดเต็มประตูนะคะ

ทีนี้ถามว่าแต่ถ้าจะให้เรื่องมันถึงศาลเนี่ยมัน
มันยืดเยื้อเนอะใช้เวลานานใช้เงินใช้อะไรด้วย

เบื้องต้นทำยังไงทนายรณรงค์บอกว่า
ถ้าหมู่บ้านยังเป็นนิติบุคคลต้องให้นิติของหมู่บ้านนี่แหละดำเนินการ
คือเหมือนตั้งกฎส่วนรวมขึ้นมาเลยว่า
ถ้ามีการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย
ก็คือให้นิติเป็นคนสั่งปรับรถที่มาจอดในที่สาธารณะแบบนี้
และคนที่จะจอดรถต้องไม่ลืมว่า
ถนนเป็นที่สาธารณะก็จริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปจอดขวางหน้าบ้านใครเขาก็ได้
เพราะสมมุตินะคะต่อให้เขาไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้บ่อย
สมมุติวันนั้นบังเอิญคุณไปจอดขวางหน้าบ้านเขา
เขาอยู่ในบ้านแล้วเกิดมีคนเจ็บป่วยต้องเรียกรถพยาบาลออกจากบ้านไปหาหมอโดยด่วน
คือถ้ามองย้อนไปมันก็จะมีเคสกรณีของคุณป้าที่ที่สวนหลวง ก็เป็น ป้าขวัญใช่ไหม
กรณีเห็นไหมคะสุดท้ายคุณป้าก็ชนะในคดีนั้นไป
เพราะว่าก็ไปจอดขวางกันเหมือนอย่างนั้น
หน้าบ้านเลยหน้าประตูรั้ว ไม่สมมุติว่าในสมมติข้างบ้านอะข้างรั้ว

แต่ถ้าคุณจอดกีดขวางทางเข้าออกบ้านคนอื่น
ถือว่าคุณไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ผู้อื่น
เมื่อกี้จี้กำลังจะพูดว่าสมมุติบ้านมีบริเวณ
ด้านข้างมีสวนแต่เป็นรั้วบ้านเรา

คือถ้าไม่ขวางหน้าบ้านไม่ขวางทางเข้าออกอะค่ะ
น่าจะไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหากันก็คือว่า

ก็ไม่เห็นจะมาอยู่เขาก็เลยเอารถไปจอด

แต่จริงถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องคุยกับเขาดีเลยว่า
ถ้าคุณไม่มาจอดหรือว่าแบบไม่ได้ค่อยได้มาขออะไรคุยกันดีอย่างนี้
หรือไม่ก็เขียนเบอร์ติดเอาไว้ถ้าจะไปจอด
ว่าขออภัยขอจอดหน่อยถ้าจะให้เลื่อนโทรมาได้เลยนะครับ

คือทุกวันนี้เมื่อก่อนจะต้องบอกมีที่ให้เขาเช่า

ทุกวันนี้ในกรุงเทพถ้ามีที่ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรรู้ไหม

โอ้โหญี่ปุ่นนี้ที่จอดรถแพงมาก

เพราะว่าสมมุติทุกวันนี้คือบ้านสมมุติห้าสิบตารางวาอะไรอย่างนี้
คนอยู่กันทางบ้านเจ็ดแปดคนอย่างนี้

ทางที่ที่จริงคือเอารถรวมกันแล้วซื้อบ้านก่อนไหมแล้วค่อยซื้อรถ

ซึ่งเขาบอกว่าอีกหน่อยเด็กเด็กยุคพวกเราเนี่ย

บอกว่าต่อไปที่ดินก็จะแลนด์ก็จะถูกลง

มันก็อาจจะคิดถึงยุคสมัยเราตรงที่แบบว่า

คือเดี๋ยวนี้เขา จะไม่ เป็นหนี้ระยะ ยาว แต่ แก่ปุ๊บเราอยากจะกลับมามีบ้าน ใช่

แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้หลายคนหันมาใช้ชีวิตคล้ายกับว่า
ไปนอนแบบเอาเอาตังค์ที่ซื้อบ้านเนี่ย

แล้วก็ดีซะอีกจะมีคนมาทำความสะอาดดูแลให้ด้วย

ยิ่งบ้านใหญ่อะพี่มดนึกออกไหม ยุคมัน

เวลามีเหตุการณ์ทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้
มันมักจะมีการอัดคลิปเป็นหลักฐานใช่ไหมคะ ผิดนะ

แต่ถ้าคุณเอาไปโพสต์แล้วอีกฝั่งเขาเอาเรื่อง
คุณจะผิดกฎหมายทันทีข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
เพราะฉะนั้นคือถ่ายได้แต่อย่าเอาไปโพสต์

เอาละไปที่บุรีรำกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ทุกวันนี้คนพูดถึงเรื่องแบบวัตถุประหลาดกันเยอะเนอะ

นักเดินทางข้ามเวลา

กันไหมแบบว่าซึ่งเขาก็แบบเป็นหลัก

เขามีสมการเขามีการพูดถึงว่า

ที่เราดูหนังกันแต่ทำไมใส่ฮูตใส่กางเกงยีน
ไปหาดูแต่วันนี้คนที่เขาพูดกันมากที่สุด
ดูคลิปนี้ก่อนไม่รู้มันเกี่ยวอะไรวัตถุประหลาดตกจากฟ้าฮะ
ไหนดูคลิปหน่อย เอาไม่มีภาพให้ดูหรอ
เอาภาพนิ่งมาก็ได้ไหม เราขอเล่าว่ามีนายบุญมาแล้วกัน
นายบุญมาเนี่ยอายุสี่สิบปีเขาทำอาชีพช่างซ่อมตู้เย็น
จังหวัดบุรีรำเขาได้ประสานมาสื่อมวลชนเขาเป็นคนประสานมาเองนะ
บอกช่วยหน่อยเถอะอยากได้ให้ผู้มีความรู้เฉพาะด้านเนี่ย
มาตรวจสอบไขข้อข้องใจหน่อยว่าตัวเองประสบมาก็บอกตัวเองเนี่ย
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมตู้เย็น ช่างซ่อมตู้เย็น
ยามว่างก็มักจะออกไปดักหนูนาเป็นประจำมาแหละเมื่อวันก่อนตอนยามเย็นก็ได้เดินทางไปทุ่งนา
เพื่อไปหาจุดที่จะดักหนูตอนกลางคืนเดินทางตามถนนลูกรังเนี่ย
มาเรียบคลองลำปะเทียนน้อย ตอนนั้นเดินไปคนเดียวฮะไม่พบใคร
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังตุ๊บ เหมือนของหล่นใส่อยู่ด้านหลัง อืม
หันไปมองรอบตัวมีใครเอ๊ะใครแกล้งอะไร
ใครเอาอะไรโยนมาหาเราหรือเปล่าวะ แต่ปรากฏเจอวัตถุชิ้นหนึ่ง อืม
ซึ่งสีสันแตกต่างจากลูกรังครับเป็นสีดำ เรียวยาวประมาณสักแปดเซน
ตัวเองก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ตอนแรกก็ไม่กล้าจับหรอก
ต้องเอาเหมือนเอาไม้มาเขียดูก่อน พบว่าไม่มีน้ำหนักนะ
เหมือนเหล็กอะเลยถือกลับบ้านมาทำความสะอาด
จากนั้นก็ได้หาข้อมูลเขาบอกมันอาจจะเป็นสะเก็ดดาวหรือเปล่า
หรือแต่ถ้าเจออวกาบาทหนูรวยไปเลยนะเนี้ยใช่เพราะตอนนั้นออกผู้หวัดอาหารนะ

เหล็กไหลต้องไปหาตามถ้ำลูกมันคงไม่ตกจากฟ้าหรอก

อ้าวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

พี่ปิ๋งก็บอกคิดถึงบ้านคิดถึงห้องอะไรอย่างนี้

จริงแล้ววันนี้พี่เจเจตรินเขาโพสต์ถึงลูก

โดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ดีที่สุด
คือทั้งคู่ก็ไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลยนะฮะ
ทั้งคู่พี่เจก็ไม่ออกมาพูดอะไรพี่ปิ่นก็ไม่ออกมาพูดอะไรเนี่ย
แต่จากการเคลื่อนไหวตอนนี้คนเขาบอกว่า
ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็คำตอบเนี่ย
ได้จากการโพสต์โซเชียลต่าง

เหมือนกับการตอกย้ำข่าวลื้อต่างที่เกิดขึ้นอย่างไร

ล่าสุดพี่เจเขาโพสต์ภาพตารางคิวของเขา
ซึ่งพี่เจเนี่ยเป็นศิลปินคนเดียวที่คิวแน่นทุกวัน

แล้วแบบอยู่ที่จะรับหรือไม่รับแค่นั้นด้วยนะ

เหลืออีกหนึ่งคนก็น่าจะเป็นคนเล็กอะ หายใจลึกๆแล้วโดดขึ้นเวทีทำด้านนี้ อ่า
นำหน้าที่ดีที่สุดแฟนแฟนก็เข้ามาติดตามต่างชื่นชมในความเป็นพ่อ
ดูแลลูกเป็นอย่างดีพร้อมทั้งส่งกำลังใจกับครอบครัวของพี่เจเจตริน
ปล่อยเพลงใหม่เองเมื่อเมื่อวานใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติพับพีอยากจะเห็นตอนพับพีกับน้องทีเป็นโตเป็นนุ่ม
เรายังจะอยู่ในวงการบันเทิงอยู่หรือเปล่าวะ
เนาะอยากเห็นถ้าสมมุติวันหนึ่งลูกของ เหรอ พี่เมย์กับมินน่าจะอยู่กับคุณแม่ไม่แน่
จริงน้องทีถ้ามุติน้องทีกับพับพีอะ
โตเป็นนุ่มเท่ากับเจ้าขุนเจ้านายอะ เรา น่ารัก
จะอยู่หัวเปล่าวะอยากเห็นจังเลยอะ อืมนี่เพิ่งหันไปเห็นแองจี้อ๋อแองจี้ใส่ ใส่ เออลิซ่าเลยคะ
แรงบันดาลใจเลย นะโอ้แต่ชุดชุดยังไม่เหมือนน้อง
ชุดยังไม่เหมือนแพงมากแบรนด์นั้นน่ะแบรนด์น้องนี้ที่น้องใส่ที่เป็นโบเต็มอะ
น่ารัก อันนี้พอหาได้

นี่เขาบอกว่าเอฟซีใจละลายเลยนะคะ
สายฟ้าพายุแล้วก็น้องเรสซิ่งมาเจอกัน

เห็นกันมาตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโรคเลย
สำหรับน้องเลสซิ่งลูกชายของแพทย์นับประพา
แล้วก็สายฟ้าพายุลูกชายของคุณชมพู่อรยา
ซึ่งก็เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริง

ล่าสุดสายฟ้าพายุมาเจอกับเรสซิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ทำเอาแฟนเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนะคะ

หนุ่มสามสไตล์หล่อกันคนละแบบนะจ๊ะ
เนาะ
เท่ากันเลย พายุทำไมผอมแล้วนะลูกเนอะ ใช่

สายฟ้าพายุก็ยืดหมดไซส์เท่าเดียวเท่ากันแล้ว
เท่าแบบพี่พายุแล้ว คุณดูตัวเล็กตัวเล็กกว่าไอ้ชมเดินได้แล้วเหรอ
ถ้าแท็กไว้นิดนึงเห็น
หวานใจคุณไม่หวานใจคุณแพทย์นภานะถ้าแท็กไว้นิดนึงอะ

ถ้าเราเริ่มกินเด็กมันก็จะติดเด็กแล้ว
อันนี้ต้องการจะสื่อว่า นั่นแหละ
วงการกินเด็กวงการมีแฟนเด็กเนี่ยอย่าลิเข้าไปลูก

หลุดเข้าไปแล้วหรือยังคะ หลุดแล้วมันออกยาก
นี่ดูสายตากุ้มกลิ่มของคุณพี่
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย